สำหรับใครที่รออากาศเย็นรอบรรยากาศความหนาวเนี่ยนะคะ

หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดต่ำลงในหลายพื้นที่
เราไปตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศในจับตาเตือนภัยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับจับตาเตือนภัย
เพราะไพรอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คุณคิดนะครับ

นั่นคือเรื่องของสภาพอากาศที่วันนี้หลายพื้นที่
อาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฝนตกหนักนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก
รวมถึงภาคใต้ตอนบนด้วยนะครับ
เพราะว่าปัจจัยต่างที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศในบ้านเรา
ส่งผลแล้วก็มีอิทธิพลต่อบ้านเรา
โดยเฉพาะบริเวณความกดอากาศสูง
หรือว่ามวลอากาศเย็นเจ้าตัวสีฟ้าน้ำเงินแบบนี้นะครับ
แผ่ลงมาปกคลุมโดยมีกำลังแรงนะครับ
แล้วก็เข้าปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสานก่อนแล้ว

แล้วก็แน่นอนว่าเขาจะปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสานตลอดทั้งภาค
รวมถึงไล่ลงมาที่ภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ
ภาคใต้ตอนบนแล้วก็ภาคเหนือ
ดังนั้นนะครับช่วงระยะวันสองวันนี้
อาจจะประสบปัญหาฟ้าฝนเกิดขึ้นอยู่นะครับ
เป็นทั้งฝนตกหนักฝนฟ้าขนองมีฟ้าร้องฟ้าผ่า
แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
จนกระทั่งถึงช่วงกลางสัปดาห์หน้า

อาจจะประสบเรื่องของปัญหาอากาศเย็น
แล้วก็อากาศที่ค่อนข้างหนาวแล้วนะครับเพราะบ้านเราเนี่ยนะครับ
ทางภาคอีสานเองนะครับตอนนี้อย่างที่บอกว่ามวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมแล้วก็จะปกคลุมทั้งภาคดังนั้นอุณหภูมิในพื้นที่ภาคอีสานหลังจากที่มีฝนตกมานะครับก็จะลดลงไปอีก สี่ถึงหก องศาเซลเซียสเรียกว่าฝนนี้พาหนาวมาด้วย
และไม่ได้พาหนาวมาเฉพาะภาคอีสานนะครับ
ภาคอื่นก็หนาวเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะว่าอากาศที่จะทำให้อุณหภูมิลดลงนั้น

อุณหภูมิลดลงไป สามถึงห้า องศาเซลเซียส

หากคุณผู้ชมสงสัยเอ๊ะทำไมในพื้นที่ภาคเหนือ
ซึ่งจริงแล้วควรจะได้รับอากาศเย็น

วันนี้ผมมีคำตอบให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ
เพราะว่ารักษณะพื้นที่ของภาคอีสาน
และการแผลลงมาปกคลุมของ มวลอากาศเย็น
ที่ลงมาทางภาคอีสานนั้นนะครับ
ทำให้ภาคอีสานซึ่งเป็นพื้นที่ราบ
เขาหนาวกว่าพื้นที่อื่นก่อน
แล้วก็ภาคเหนือซึ่งเป็นพื้นที่ภูเขานะครับ
อาจจะได้รับความหนาวเย็นหลังจากภาคอีสานด้วยซ้ำนะครับ
อย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับ

ลงมาถึงตอนล่างของภาคอีสาน

เพราะว่าภาคเหนือนี่เขามีภูเขาบังลมอยู่นะครับ
ดังนั้นถ้าแผลลงมาตรงทางภาคอีสาน

นี่เราวัดให้ไปถึงวันวันศุกร์นี้เลยนะครับ
อุณหภูมิความหนาวเย็นนะครับก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ

อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ สิบเก้า องศา สิบแปด องศา
ในพื้นที่ภาคเหนือและพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอุณหภูมิในพื้นที่ราบปกติในยามเช้าๆนะครับส่วนภาคกลางนั้นนะครับก็ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสแต่เปรียบเทียบไปถึงวันศุกร์นี่คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมฮะ
พื้นที่ของสีเขียวมีมากขึ้นนะครับ

ภาคเหนือตอนบนอุณหภูมิลดลงไปถึง สิบห้า องศาเซลเซียสแล้วนะครับ
แล้วก็ภาคอีสานตอนบนสิบเจ็ดองศาเซลเซียส

เปรียบเทียบช่วงภาคกลางก็คือกรุงเทพมหานครนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมที่อาจจะอยากสัมผัสอากาศเย็น
ในตอนเช้าด้วยอย่างที่เห็นนี้นะครับ
อันนี้เราทำให้คุณผู้ชมได้เห็นไปถึงวันศุกร์นี้เลยนะครับ
ก็แน่นอนครับช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง
ฝนก็มาแล้วหนาวก็กำลังจะเข้ามาอีก
อุณหภูมิก็ลดลงไปอีกนะครับกลางวันค่อนข้างร้อน
ดังนั้นนะครับเราต้องเตือนใจตัวเองด้วยนะครับให้ดูแลสุขภาพให้ดี
เพราะนี่คือจับตาเตือนภัยภัยอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คุณคิดครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับลาคุณผู้ชมเลยครับสวัสดีครับ